คุณผู้ชมคะถามหน่อยเคยเมากันไหม?
เมาอะเวลาเมาแล้วอาการมันเป็นยังไงบ้าง

พูดมา เมาแล้วเป็นไง เออ ไม่ต้องบอเออ ผมเคยเห็นน้องคนหนึ่ง เมาแล้วเดิน
ใครไม่ต้องบอกใคร ก็ไม่ได้บอกว่าใครเออทำไมเธอ

เดินจากร้านนี้ไปร้านนู้นผมเดินตามไม่ทันเลย

แต่ผู้ชายคนนี้เมาแล้วแบบนี้ค่ะ

ดอมเมื่อกี้ที่พูดมาถูกแล้ว

ชาวบ้านเขาแตกตื่นเขาตกใจกันสิ

อยู่ที่นาแก่นครพนมนะคะ

เกิดจากฝีมือของเจ้าของบ้าน

อายุสี่สิบเก้านะคนเผาอะ
ชาวบ้านต้องรีบโทรบอกรถดับเพลิง

ฉีดน้ำใช้เวลาเกือบชั่วโมงเหมือนกันนะ

โอ้โหชั้นสองเนี่ย

ชั้นหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็ไปเจอว่ามันมีการวางเพลิง
เพราะว่าจุดไฟเผาสิ่งของ

เล่าให้ฟังว่าหลานฉันเนี่ยมันติดเหล้าขาวจ้า

น้าติ๋มหลานน้าน่ะติดยาด้วยหรือเปล่า
ยาเหรอไม่แน่ใจอะ
แอบไปเสพยามาหรือเปล่าแต่หลาน
เวลาดื่มเหล้าทีไรนะเมาโมโหร้ายโวยวายหาเรื่องคนอื่นไปทั่วเลย
เมียทนอยู่ไม่ได้แล้วขอเลิกไปแล้วหย่ากันไปประมาณห้าปีแล้ว
น้าบอกแบบนี้ค่ะพ่อแม่ของหลานก็เสียชีวิตไปหลายปีแล้ว
ดังนั้นหลานก็เลยอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
ก่อนหน้านี้นะณติ๋มบอกว่าหลานชายเคยพยายามก่อเหตุเผาบ้านมาแล้วสามรอบ
ไอ้ที่ผ่านมาน่ะญาติมาเจอก่อนแล้วก็เลยไม่เกิดเหตุ
แต่ว่ารอบล่าสุดเนี่ย ไม่มีใครมาเจอไงมาเจออีกทีนึงคือไฟมันลุก
มันไหม้มันลามแล้วอะแล้ว พี่คิดดูสิ หลังจากที่หลานเผาบ้านเสร็จ
ยืนหัวเราะมองดูบ้านตัวเองถูกไฟไหม้อะอันนี้เมาจริง อะไรอะเป็นอะไรเนี่ย
นี่ไงถึงบอกไงว่าโหหลังจากเมาแล้วนะลูกศรแดงที่ชี้อยู่นั่นนะคะ
ชี้โบชี้เบ๊ชี้มือให้ตำรวจเห็นอยู่นะคะก็ถูกตำรวจรวบตัวไปดำเนินคดี
ก็แจ้งข้อหาแหละวางเพลิงเผาทรัพย์แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เห็นไหมบอกแล้วเมาน่ะมันมีหลายแบบ แล้วก็แบบ นี้เนี่ยโอ้โห หนักเลยอะไม่มีบ้านจะอยู่ แล้วนะ ครับ อืมอืม